อะผ่อนอารมณ์กันบ้างนะครับกลับมาที่บ้านเราแหละฮะ
มาดูเรื่องของสภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
อากาศหนาวเย็นแบบนี้นักท่องเที่ยวชอบ ชอบเดินทางขึ้นเหนือกันนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะผู้สิทธิ์ของเรารายงานว่า
บรรยากาศในพื้นที่ภาคเหนือเช้าวันนี้คุณดูสิ
บนดอยสูงเนี่ยเป็นยังไง
คือดูมันยังขมุกขมัวอยู่เหมือนกันนะคุณสืบสกุล
คือขมุกขมัวด้วยหมอกละหนึ่ง
มีฝนโปรยปลายมานิดนึงและอากาศมันชื้นนะคุณ
เนี่ยที่ดอยอินถนนนะครับอากาศหนาวเย็นมากในช่วงนี้

เมื่อวานเรารายงานไปห้าองศาเซลเซียสใช่ไหม
วันนี้อยู่ที่ หก องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนที่กิวแม่ปานเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เก้า องศาเซลเซียสนะครับ
แล้วก็ยังคงเกิดแม่คณิ้ง

ถ้าเหนือเขาเรียกเหมือยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งนะครับ

เป็นครั้งที่สามของปีนี้แล้วนะครับ
แล้วก็ตรงจุดที่ทำการอุทยานเมื่อสักครู่นี้ก็วัดได้ สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
แต่ทีนี้ครับต้องมีการแจ้งเตือนกันสักนิดหนึ่ง
แจ้งเตือนยังนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาเที่ยวดอยอินทนนท์ระยะนี้นะครับ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินชมธรรมชาติที่กิวแม่ปาน
คุณเคยไปไหมคุณผู้ชมเคยไปไหมฮะ
ถ้าเคยไปบอกต่อกันมาหน่อยว่าสวยขนาดไหน

ทะลุป่าไปไปเจอทุ่งย่าไปเจอริมผาไปเจอกุหลาบหิน
เดินกลับมาเข้าป่าเจอน้ำตกวนมาแบบนี้
คุณถ้าอึดหน่อยคุณเดินได้แล้วคุณจะแบบรู้สึกแฮปปี้เลย

ฟินเลยอะคุณแต่ว่าทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ถ้าท่านมีโรคประจำตัวอย่างโรคหอบหืดโรคระบบหายใจ
ก็ขอเตือนไว้ก่อนถ้าท่านไม่ไหวจริงอย่าเดินนะฮะ
อย่าเดินเที่ยวชมกิวแม่ปานนะครับ
เพราะสภาพอากาศที่หนาวเย็นอาจจะมีโรคประจำตัวที่กำเริบขึ้นได้นะครับ
หรือไม่ท่านก็ต้องเตรียมยารักษากันไว้ก่อน
และที่สำคัญเรื่องของการป้องกันโควิดสิบเก้าด้วย
นี่อากาศหนาวนะอากาศเย็นมีหมอกแล้วก็มีความชื้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะจากเรื่องเย็นนะเดี๋ยวต้องไปดู

ใช่ค่ะที่พยาวเป็นยังไงกันบ้างคะ
ที่พยาวนี่เขาก็เขาเรียกว่าอากาศเนี่ยหมอกลงจัดนะ

นี่มองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นอะไรเลย
นี่ที่กว้านพยาวใช่ไหม ใช่ค่ะ
อุณหภูมินะคุณประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศา
แล้วอากาศแบบนี้ค่ะที่จังหวัดพยาวเนี่ยนะ
นอกจากบริเวณกว้านพยาวจะมีหมอกลง
แล้วเห็นเป็นทุกอย่างเป็นสีขาวหมดแล้วเนี่ยนะ
คนที่เขาใช้รถใช้ถนนต้องเปิดไฟ
แน่นอนว่าหมอกลงเยอะแบบนี้มันเรื่องทัศน
วิสัยมองไม่ค่อยจะเห็นทางนะคะ อันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะต้องเตือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะและที่พยาวเนี่ยนะอุณหภูมิจะลดลงทุกวันเลย
ชาวบ้านที่พยาวเขาก็ต้องเอาเสื้อเสื้ออุ่นเสื้อหนามาใส่

อืมต้องระวังสุขภาพกันด้วยก็ย้ำกันหน่อยนะฮะ
อากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบ้านเรานะครับ
ทำให้เหนืออีสานอุณหภูมิก็ลดลงนะครับ
ดอยของภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุด สี่ องศาเซลเซียส
ส่วนยอดภูของภาคอีสานอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เก้า องศาเซลเซียสนะครับ
อากาศเย็นหนาวแบบนี้มันก็มีผลไม้ที่มันออกผลได้เป็นอย่างดีเลย

ลูกใหญ่มากสายพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่น
ยิ่งถ้าคุณเห็นตอนผ่าออกมานะผ่าแล้วเห็นเนื้อของเขาชำอะคุณ
แล้วคิดดูสิเวลาที่แบบไปแช่ช่องฟรีสนะแช่เย็นหน่อย
หรือว่าตอนนี้อากาศมันเย็นมากโดยที่ไม่ต้องแช่เลยมันกินแล้วชื่นใจเหลือเกิน
จริงมันออกผลมาเยอะเลยนะฮะนี่ทีมข่าวของเรานะครับ
ศพบงอายุห้าสิบห้าปีอยู่ที่บ้านเล็กที่ร้อยสองหมู่สิบสองตำบลศพบง
อำเภอภูซางจังหวัดพยาวในการปลูกเมลอนสายพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
จริงมีหลายสายพันธุ์นะคุณนะอาทิอิซิบะโคจิผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้
แล้วก็สายพันธุ์นิฮาโรกินะครับนำเข้าเมล็ดพันธุ์จากฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น
เอามาปลูกแล้วก็ได้ผลออกพี่ผมอิจฉาจังพี่ได้กินเนี่ย

เออจริงเขาบอกว่ามันหอมมันหวานมันฉ่ำมันอร่อย
มันชุ่มชื่นหัวใจนอกจากชุ่มคอแล้วนะฮะ
นี่แหละครับแล้วก็คุณป้าขันทองก็บอกว่า
ท่านใดเห็นแล้วอยากจะรับประทานนะ
จองทางออนไลน์หรือเฟซบุ๊กนะฮะ

นี่เราก็ส่งเสริมเรื่องของอาชีพด้วยนะ

ในช่วงหน้าหนาวนี้เขาบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะ
ลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่นมีเจ้าเดียวในพื้นที่จังหวัดพยาว
หอมหวานกรอบอร่อยนี่ผ่ากันสดเลยนะฮะ
ค่ะนี่อยากเอฟมาสักลูกสองลูกนะ